เอามาดูเหตุการณ์สืบเนื่องจากฝนกระหน่ำกรุงเทพมหานคร
คืนวันศุกร์เข้าสู่เช้ามืดของวันเสาร์

ลุยน้ำเท่ากับต้นขามาอ่านข่าว
รายงานอยู่บนโทเวย์บางคนติดอยู่บนตั้งแต่ตีห้านะฮะ
นอกจากสหนึ่งที่จะประสบเหตุแล้ว
มีอีกหลายคนหลายพันคนนะคะ
ที่ประสบเหตุนี้เหมือนกันนะคะ
สองในนั้นคือช่างแต่งหน้าและช่างทำผม
ซึ่งเขามีนัดที่จะทำผมให้กับเจ้าสาวตอนตี
สามครึ่งแต่ว่าทีนี้เกิดน้ำท่วมกรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ
ก็พยายามเต็มที่ที่จะไปปฏิบัติหน้าที่

เจ้าสาวก็รออยู่นะฮะจะโทรไปแคนเซิลก็ไม่ได้แล้ว

คำว่าอย่าเทหนูนะหมายถึงว่า

เพราะว่าห้ามเบี้ยวนะคะห้ามเบี้ยวนะคะ
เพราะว่าช่างคนอื่นเทญาติและเทแม่หนูไปแล้ว
แต่หนูต้องสวยที่สุดครับเพราะหนูจะแต่งงานแล้วนะคะ

ซึ่งช่างทั้งสองคนได้ถ่ายคลิปไว้

ในประวัติศาสตร์ของการทำงานนะฮะ
ของการเป็นช่างแต่งหน้าที่แบบว่าต้องจอดรถ
แล้วก็อาศัยเดินแล้วก็ไม่มีรถด้วย
หนักมาก ออกกันมาตั้งแต่ตีสามนะครับ
ตอนนี้เปียกหมดแล้วนะเพราะว่าน้ำถึงหน้าน่องจริงๆเลยนะ
เลยนะครับ นี่นะฮะ รองเท้าแขวนคอด้วยนะเนี่ย

โอ้เบิร์ตคันนั้นครึ่งคันเลยอะ
มีหนูด้วยมีเพื่อนร่วมทางด้วยนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะคะเห็นเรื่องราวนี้แชร์ออกมาในโลกโซเชียลมีเดีย
ก็เลยตรวจสอบไปที่ทั้งสองท่านนี้
คุณเตชะนิธิสองแป้นนะคะหรือว่าคุณไม้เป็นช่างแต่งหน้า
อีกหนึ่งท่านคือคุณวรกฤษรอดไผลล้อมชื่อว่าคุณเบิร์ตเป็นช่างทำผม
เล่าให้ทีมข่าวฟังถึงช่วงเวลานั้นสำหรับการเดินทางที่ยากลำบากหลัง
ต้องขอโดยสารรถเมย์เพราะว่ารถส่วนตัวของตัวเองเนี่ย
เข้าพื้นที่ไม่ได้แล้วต้องไปด้วยรถเมย์
แล้วก็ต้องลงจากรถเมย์เดินลุยน้ำต่อ
หอบฮิ้วอุปกรณ์การทำงานบอกว่าไม่ต่ำกว่าสิบกิโลกรัม
เดินเท้าลุยน้ำจากแยกพระรามเก้าเพื่อไปให้ถึงจุดหมายตามเวลานัดหมายเขาตีสาม
เราคิดดูลุยน้ำกันตีสองตีสามเนี่ยนะ นะคะ
เขาบอกว่าวันนั้นก็คือมีความรู้สึกว่ามันต้องสกปรกแน่เลย
และอีกอย่างหนึ่งคือกลัวสัตว์มีพิษ

กลัวตกท่อด้วยหรือว่าไปเหยียบของมีคมซึ่งทิ้งอยู่ตามท้องถนน
เดี๋ยวไปฟังคุณเตชะนิทิศสองแป้นหรือว่าคุณไม้เล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งค่ะ

วันสำคัญของเขาเจ้าคนเป็นบ่าวสาว
คืออยากจะแบบวันนี้คือช่างมาแต่งให้เรา
นะจะได้แบบคือเขาเรียกอะไรเป็นวันสำคัญ
วันที่เขาสองคนภูมิใจกันอย่างเงี้ยฮะรถเมย์ก็ไปไม่ได้อยู่ดี
พี่เพราะน้ำมันลึกมากคือ ในนั้นอะ
คือจะมีรถจมอยู่ประมาณ สองถึงสาม คันเลยนะฮะ
ที่ที่ผมเห็นตรงย่านดินแดงตรงนั้นน่ะนะฮะเราก็เลยแบบอะ
เดินกันก็เลยเดินระหว่างทางก็เดินก็ที่ผมในคลิปที่มีถ่ายหนูบ้าง
นู่นนี่มั่งซึ่งคนนี้คือจะกลัวมากว่าเฮ้ยจะตกท่อไหม
จะมีสายไฟมันอะไรคือเราก็คิดกันไปต่างนานากลัวกระเบื้องจะบาดบ้างไหม
เพราะเราถอดรองเท้าเปล่าเดินไงพี่นึกออกไหม นี่คุณผู้ชมมีจุดพีคอีกจุดหนึ่ง

ระหว่างการเดินทางกระเป๋าที่บอกว่าน้ำหนักรวมประมาณสิบกิโลกรัม
ไม่ใช่ใบเดียวนะคะเขาจะหอบฮิ้วกันหลายใบ
อย่างทุลักทุเลเดินผ่านน้ำเนี่ยประมาณครึ่งแข้ง ครึ่งขาไม่ใช่ครึ่งแข้งสูงกว่านั้น
อุปกรณ์ของช่างแต่งหน้าทำผมเนี่ยโอ้โหกระเป๋าใหญ่
ใช่เขาก็จะมีเยอะมีหลายใบนะคะ
สรุปว่าวันนั้นพอลงจากรถเมย์แล้วก็เดินมาใกล้จะถึงโรงแรม
ก็เริ่มตรวจสอบอุปกรณ์รอบตัวปรากฏว่า กระเป๋าหายใบหนึ่ง

กระเป๋าอุปกรณ์แต่งหน้าหายหนึ่งใบนะคะ
ก็เลยคุณไม้ไม่รู้จะทำยังไงเข้าร้านสะดวกซื้อ
ไปซื้อของพอที่จะใช้ได้เท่าที่จะหาได้
เท่าที่จะใช้แต่งหน้าบ่าวสาวได้ในวันนั้น

แต่ว่าไปถึงโรงแรมแม้ว่าจะไม่ทันเลิก
ก็คือจริงนัดกันไว้ตีสามแต่ว่าเขาถึงโรงแรมหกโมงครึ่ง
แต่ว่าถือว่าไปทันงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ
ส่วนบ่าวสาวบอกว่าเข้าใจแม้ว่าจะเลยเลิกที่กำหนดไว้
แต่ว่าเป็นเพราะความไม่พร้อมหลายอย่างไม่โกรธ
แต่ว่าขอบคุณด้วยที่ทั้งคู่มาถึงงานจนได้
และยังห่วงใยให้ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนด้วย
จะได้กลับมาปฏิบัติงานได้อย่างเต็มที่ค่ะ

เจ้าสาวเหมือนน้ำตาไหลเบาเหมือนเขาดีใจมาก
เราก็บอกว่าแบบน้องคือพี่เต็มที่จริงนะเนี่ย
เพราะว่าเหนือตรงที่ว่ามันไม่ได้เหนือตรงกลาง
พี่เหนื่อยใจอยากจะถึงพ่อหนึ่ง
เลิกมันตีสามครึ่งแล้วหกโมงต้องเสร็จ
แต่ปัญหาคือหกโมงเจ็ดโมงเรายังไม่ถึงอะพี่
ก็เลยโอเคเจ้าสาวก็เลยให้ผ้าเปลี่ยนที่จะอาบน้ำ

ให้คันไปก่อนไม่ไม่เป็นไรเพราะว่าเจ้าสาวสำคัญ

ตอนระหว่างมาพี่อย่าลืมอุปกรณ์พวกเซ็ตพวกรองพื้นพวกอะไรอย่างนี้ไว้
แล้วก็คือถ้าพี่เดินกลับไปที่จะไปดู
ถ้ากลับมาน่าจะยังไม่ได้มาแต่งหนูอย่างนี้อะไรอย่างนี้
พี่รบกวนหนูพอมีรองพื้นบ้างไหมคะอะไรอย่างนี้ก็คือ

ที่เราแต่งหน้าแล้วเรามีอุปกรณ์ครบมันก็จะแบบง่ายสำหรับช่างอย่างเรา
เจ้าสาวรู้สึกแบบเขาพอใจกับงานก็บอกเจ้าสาวว่า
พี่อาจจะไม่เต็มที่กับตอนเช้าแต่เดี๋ยวตอนเย็นพี่จะเต็มที่
แล้วเราก็เลยไปเดินหาเครื่องสำอางเบากันแต่งให้เจ้าสาวครับพี่
เจ้าสาวมาพูดให้ตอนงานเย็นว่า
คุณพ่อชมว่าตั้งแต่แต่งหน้ามาวันนี้ดูสวย
แล้วรู้สึกหายเหนื่อยแล้วก็รู้สึกประทับใจ
คุณเบิร์ตคุณไม้แหมไม่มีรูปเจ้าสาวมาโชว์เลย
แต่งแล้วสวยขนาดไหนนะฮะ
อุปกรณ์ที่แต่งนี้นะคะเครื่องสำอางก็จะเป็นการบวกกัน
ระหว่างช่างกับของของเจ้าสาวเอง
แต่สรุปแล้ววันนั้นคุณพ่อเจ้าสาวชมว่าเจ้าสาวสวยจริงนะคะ
ซึ่งช่างทั้งสองคนคุณไม้แล้วก็คุณเบิร์ตบอกว่า
ยึดถือความซื่อสัตว์ต่อลูกค้า
ถึงได้ทำอะไรก็ได้ที่จะไปให้ถึงงาน

แล้วก็เป็นวันสำคัญที่สุดของคู่บ่าวสาวแล้วก็ญาติด้วยนะครับ